แม้ว่าหลายเวทีจะประกาศให้ยุติการชุมนุม
เพราะว่าล่วงเลยเวลายี่สิบนาฬิกามาแล้วนะคะ
แต่ว่าเวทีหลักที่บริเวณอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
ยังไม่มีการประกาศให้ยุติการชุมนุมค่ะ
แก่นำที่ปราศัยตรงกลางจุดตรงกลางเวทีนะคะ
ประกาศล่าสุดเมื่อที่ผ่านมาค่ะว่า
ขอให้ฟังการประกาศจากแกนนำเท่านั้นเพราะเวทีที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิยังไม่ยุติค่ะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะแกนนำที่ทำการปราศัยอยู่ตรงเวทีกลางของบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะได้มีการประกาศแจ้งให้มวลชนทุกคนนะคะ
ขยับเข้ามานั่งรวมกันอยู่ตรงกลางเพราะว่าเวทีปราศัยตรงจุด
ตรงกลางอนุสวรีชัยสมรภูมิจะยังไม่ยุติการชุมนุมค่ะ
เพราะว่าจะมีการปราศัยอย่างต่อเนื่องและขอให้ทุกคนอย่าหลงเชื่อข่าว
ให้ฟังการประกาศจากเพจประชาชนปลดแอบและกลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วมเท่านั้นค่ะ
ผ่านมาแล้วยี่สิบเอ็ดนาทีนะคะหลังจากที่เวลายี่สิบนาฬิกาค่ะ
ทาง กลุ่มแกนนำคณะราษดรได้มีการประกาศแจ้ง
ว่ายี่สิบนาฬิกาคือเวทีคือเวลาที่ทุกคนจะต้องแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ
ของการตั้งแถวหน้าของแก่ของกาดอาสาค่ะจุดจุดตรงนั้นได้มีการแยกย้าย
แล้วก็มีการเก็บขยะเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังเหลือตรงจุดตรงกลางเวทีค่ะ
ยังนั่งอยู่เพื่อที่จะฟังการปลาใสของทางแกนนำค่ะ
นั่งฟังแล้วก็พร้อมกับมีการ ปรบมือเป็นระยะนะคะ
เมื่อมีการพูดถึง วัตถุประสงค์หลักของการเข้ามาเรียกร้อง ในครั้งนี้ค่ะ
ล่าสุดตอนนี้นะคะแก่นำได้ประกาศ
แล้วก็มีการสรุปโดยรวมของกิจกรรมที่ทำในวันนี้นะคะ
เรื่องของการ แก้ไขรัฐธรรมนูล
แล้วก็เรื่องของการ ยึดถือข้อเรียกร้อง
สามข้อที่เคยได้เรียกร้องมาค่ะ
แต่เรื่องของการประกาศยุติการชุมนุมนะคะ
ยังไม่ได้มีการแจ้งผ่านเครื่องขยายเสียงณตอนนี้นะคะ
ยังคงมีการปราศัยอย่างต่อเนื่องทุกคนจากเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ที่มีการแจ้งข่าวสารกันผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะว่าให้แยกย้ายแล้วก็มี
แก่นำกาดอาสานะคะได้เดินกระจายเสียงบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้อง
แยกย้ายกลับให้ทุกคนแยกย้ายกลับบ้านแล้วก็เก็บขยะช่วยกันดูแลสิ่งของที่นำมาแจกในวันนี้ให้ดีเพราะอาจจะต้องมีการนำมาใช้อีกนะคะ
ตอนนี้ก็คือทุกคนนั่งอยู่พร้อมกับมีการชูสัญลักษณ์สามนิ้ว
ค่ะ แม้ว่าจะถึงเวลาที่จะแกนนำหลักให้ประกาศแยกย้ายแล้วนะคะ
แต่ว่าเวทีที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิยังคงดำเนินการปราศัยอย่างต่อเนื่อง
วลชนทุกคน ส่วนใหญ่นะคะที่ดูยังไม่มีใครแยกย้ายเดินทางกลับบ้าน
ยังขยับเข้ามาใกล้กับจุดตรงกลางที่มีการเปิดเวทีอยู่นะคะ

แล้วก็ขณะนี้นะคะสายฝนก็เริ่มที่จะตกลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
หลายคนเริ่มที่จะหยิบเสื้อกันฝนขึ้นมาเพื่อที่จะสวมป้องกันแล้วค่ะ
ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเรายังเกาะติดบรรยากาศอยู่ตรงบริเวณใจกลางอนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะ
ถ้าหากมีความเคลื่อนไหวจะรายงานเข้าไปให้รับทราบค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอนุสาวรีชัยสมรภูมิค่ะ
ขอบคุณครับ คุณสิริวัณรักษัตริย์นะฮะ
อนุสาวรีชัยสมรภูมิผู้ชุมนุมยืนยันว่ายังไม่ยุตินะฮะ
ใช่ค่ะอาจจะมีบางส่วนนะคะที่ขยายวงไปที่บริเวณซอยรางน้ำตรงนั้นเนี่ยยุติไปแล้ว
แต่ว่า ขยับไปใกล้กันมากขึ้นที่ใจกลางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแต่ครับ